คนมีกิจกรรมวันพ่อกันกับครอบครัวนะคะรวมไปถึงคนบันเทิง
แล้วก็ในพื้นที่ต่างหน่วยงานราชการก็จัดกิจกรรม
เพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานคร
มีงานกิจกรรมเป็นดนตรีแจ๊ส
เพื่อรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพัน
กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
จึงได้ร่วมกับกรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมการแสดงดนตรีแจ๊ส
คีตรัตนบรมราชานุสรณ์ทะสถิตกลางใจราชนิรันดร์

ควบคุมวงโดยรองศาสตราจารย์ดรพาทรศรีกรานนท์ค่ะ
และเพลงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงโปรด
สำหรับการแสดงในครั้งนี้นะคะอาจารย์พาธร
ผู้ที่เคยได้ถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้ามาร่วม
ร้องบทเพลงพระราชนิพล Still On
มายหรือว่าในดวงใจนิรันดร์อีกด้วยค่ะ
และเพลงที่๑๐ทรงโปรด

I try the

My heart.

เพลงที่๑๐ทรงโปรด
เพลงที่๑๐ทรงโปรด
เพลงที่๑๐ทรงโปรด
เพลงที่๑๐ทรงโปรด

เพลงที่๑๐ทรงโปรด

เพลงที่๑๐ทรงโปรด
เพลงที่๑๐ทรงโปรด
เพลงที่๑๐ทรงโปรด
You down.
คิดไม่ไหวกังวล

นอกจากนี้ค่ะพล

ไปค่ะ